ก็คือเป็นช่วงของการแห่ขันหมาก
และมีเพื่อนเจ้าบ่าวใส่ชุดไทยเลยนะ
สวมเสื้อเสื้อม่วงเสื้อราชปะแตน
แล้วก็ใส่นุ่งโจงนุ่งโจง

ยิงลงพื้นเขาบอกว่าเขาไม่ได้ยิงขึ้นฟ้าเนี่ย
มีปืนยาวด้วยมีปืนสั้นด้วย

แล้วยิงกันเรียงแถวกันกี่คนเนี่ยฮะ

แต่ว่าเขาบอกว่าเขาแชร์กันในไลน์เท่านั้นนะ

กับตำรวจนะคะสิบสองคน
ก็บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพื่อนเจ้าบ่าวที่อยู่ในคลิปทั้งหมดเนี่ยนะคะ
คนจากผู้ก่อเหตุทั้งหมด สิบสี่ คน
ที่ร่วมกันใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงลงพื้น

เรียกเหมือนเดิมเลยแต่เปลี่ยนไป

ไม่มีปืนสีหน้าและพฤติกรรมเปลี่ยนไป

เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจภูทรพัทธลุงนะคะ
พร้อมกับนำอาวุธปืนที่ใช้ยิงวันเกิดเหตุหกกระบอก

ประกอบด้วยปืนลูกซองยาวแบบออโต้
ขนาดสิบสองนัดจำนวนสองกระบอก
อาวุธปืนขนาดจุดสี่ห้าหนึ่งกระบอก
นอกจากนี้ยังมีแม็กซ์บรรจุกระสุนปืนแปดอัน
อุปกรณ์ประกอบปืนขนาดเก้ามอมออีกหนึ่ง

นายนัทพงศ์สงหล่ออายุยี่สิบหกปี
หนึ่งในผู้ก่อเหตุเปิดเผยบอกว่าวันเกิดเหตุไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนนั่นแหละ

ระหว่างแห่ขันหมากเพื่อนเจ้าบ่าวมีทั้งหมด สิบสี่ คนค่ะ
เอาอาวุธปืนทั้งพกสั้นและอาวุธปืนลูกซองยาว
ผลัดกันยิงลงในบ่อน้ำข้างทาง

โดยมีเพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้ส่งในกลุ่มเพื่อนของเจ้าบ่าว
จากนั้นก็มีการส่งคลิปต่อกันทางไลน์ให้กับเพื่อนสนิท
คลิปนี้เขาบอกว่ามันหลุด
ก็เลยอยากจะขอโทษสังคมนะคะที่ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นมา
ค่ะ คือความจริงเนี่ยคือเราเราผิดเราเรายอมรับกับเราผิดแต่ก็คือเราการเล่นอะไรว่าอย่ายิงขึ้นฟ้า เพื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าไปลงบ้านก้นหรือว่าไปลงโต๊ะใกล้แต่ที่มันมันจะเป็นบ่อบ่อบ่อน้ำหรือลงยิงลงในบ่อน้ำกันแล้ว
ในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตกับผู้ต้องหาทั้งสิบสองคน
และยึดอาวุธปืนไว้ตรวจสอบว่าเคยก่อเหตุในคดีอื่นด้วยหรือไม่
ก่อนที่จะอนุญาตให้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวนะคะ
ส่วนอีกสองคนก็คือมีทั้งหมดสิบสี่คนใช่ไหมคะ
มอบตัวเมื่อวานนี้สิบสองคนอีกสองคน
ถ้าไม่เดินทางเข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนจะขออนุมัติศาลนะ